เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมย์ปรับอากาศ
สายหนึ่งสามสี่นะคะสายนี้วิ่งจตุจักรบางบัวทอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม

คือมีกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าเป็นเหมือนนักศึกษาต่างสถาบันกัน
เนี่ยค่ะคือคนนึงที่เขาเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะเขาขึ้นไป
เขาไปนั่งเบาะหลังแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นตามขึ้นมา
แล้วก็เหมือนกับมามองหน้ากันแล้วก็ไปรุมทำร้ายเขาแบบนี้

มีทั้งมีดนะถูกแทงเข้าไปนะคนที่บาดเจ็บถูกมีดแทง
แล้วก็กลุ่มคนที่มาก่อเหตุเนี่ยมีปืนด้วยเป็นเหมือนปืนไทยประดิษฐ์

แต่มันขัดลำกล้องใช่มันยิงไม่ออกโอ้โหแล้วคนอื่นเยอะเลยนะ
ผู้โดยสารนี่เต็มรถเลยเนี่ยค่ะเขาตกใจกันทั้งรถนะคะ
นี่เป็นกล้องจากในรถเมย์นะคะ
ผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยอายุยี่สิบหกปีมีอาชีพเป็นรับเหมานะคะ
แล้วอยู่ดีก็ถามเขาว่าดึงหน้าใส่เหรอ

เขาก็ถามกลับไปไม่ใช่เหรอว่า เขาก็ถามกลับว่าดึงหน้ามันอะไรเนี่ย

ใช่อยู่ดีก็เนี่ยทำร้ายเขาแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ได้รับบาดเจ็บมานะคะ ใช่ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าดูสิเปิดแผลให้ดู
มีแผลถูกแทงเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะฮะ
คือเปิดเผยกับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

กลุ่มคนร้ายเนี่ยมากันสิบกว่าคนนะฮะขึ้นมาบนรถ
ถึงจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าสพรัฐนาธิเบส
จู่ก็มีหนึ่งในกลุ่มคนร้ายไม่เคยรู้จักกันมาก่อนยืนยันเลยนะครับ
แล้วก็เข้ามาถามว่าดึงหน้าใส่เหรอ ก็ถามกลับไปว่าดึงหน้าอะไรนะฮะ
แต่กลับถูกพุ่งเข้าชกนะครับแล้วอีกคนนึงก็พุ่งเข้ามาเอามีดเนี่ยแทงเข้าที่ท้อง
จนรู้สึกได้ว่าทะลุถึงด้านหลัง นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกคนนึงพยายามเอาปืนมายิงใส่อีก ใช่ค่ะ
เป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์ เหนียวไกลไปถึงสามครั้งแต่โชคดีที่มันขัดลำกล้องหมดเลย
ก็เลยยิงไม่ได้แล้วหลังจากนั้นก็พากันวิ่งหนีไป
คนขับรถกับกระเป๋ารถเมย์ก็เลยพาคนบาดเจ็บเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่เด็กนักเรียนช่างกลตามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะฮะ
จากเขาทำงานแล้วใช่ค่ะเขาเป็นรับเหมาเนี่ยค่ะรับเหมาต่อเติมอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับคนกลุ่มนี้ด้วย นะฮะ ใช่
ทางตำรวจนะครับเรื่องนี้ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบสนะครับ
พันธมตเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลบอกว่า
จากการนำภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งบนรถเมย์กับจุดต่างมาเปรียบเทียบ
ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครนะครับ
ขอหมายจับผู้ก่อเหตุสามคนแล้วมีในเก็ตในอาร์ตและในเชษที่ปรากฏในคลิปภาพกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุวันเกิดเหตุคนหนึ่งเป็นคนที่ใช้ปืน
อีกคนนึงเป็นคนที่ใช้มีดแทงและอีกคนนึงเป็นคนที่ชกต่อยทำร้ายร่างกายนะฮะ
นี่ก็ได้หลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดบนรถเมย์นั่นแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุก็ใกล้กับสพรัฐนาธิเบส
คือพอเกิดเหตุปุ๊บรถเมย์เขาก็ไปจอดเลยป้ายเลยสพไปนิดหนึ่ง
แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วก็กลุ่มคนร้ายหลายคนเขาขึ้นแท็กซี่หนีไปไง